หลังจากมีคดีการเสียชีวิตของเสียฟาร์มหมูนะฮะ

ผลการชนะสูตรของแพทย์เนี่ยบอกว่าหัวใจล้มเหลว
แต่ญาติเขามองว่าถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
เพราะว่ากระโปรงกระเป๋าตังค์เนี่ยแบบถูกลื้อค้นอะไรหมดเลยนะครับ
ที่สำคัญก็คือมันมีอาถรรพ์เรื่องความเฮียนของผู้ตายเกิดขึ้น

เพราะว่าไปเข้าสิงหลายคนแจ้งเหตุแจ้งข่าวว่าเออ
ถูกฆ่าตายนะถูกจี้ถูกปล้นนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอห้วยเม็ก
จังหวัดกรสินนะครับไปที่หมู่บ้านหนองแวงดง
ไปดูว่าเอ๊ะข่าวที่เกิดขึ้นตามข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่
จุดแรกที่เข้าไปก็คือที่ป่าอ้อยริมถนนกุฎโดนหนองแวงโดน
ซึ่งเป็นจุดที่พบนายสมหวังจรทภานอนเสียชีวิตอยู่นะฮะ
นายสมหวังนี่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูในพื้นที่นะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณแถวนี้นะครับ
แล้วที่โคนต้นประดูกมีทูบปักทิ้งไว้
มีเหรียญบาทหล่นกระจายไปทั่วมีเครื่องเส้นไหว้

นางล้ำจรทภาภรรยาของนายสมหวังบอกว่า
ตอนแรกคิดว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่สามีเสียชีวิตเนี่ย
เป็นจุดที่จะมาทำประกอบอาจจะมาประกอบพิธีกรรมเชิญดวงวิญญาณ
ก็มาทำเพราะเชื่อว่าคงจะตายตรงนี้
แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจไม่นำร่างของนายสมหวังชาปนกิจนะครับ
ฝากไว้ที่โรงพยาบาลก่อนที่ห้องเย็น
เพราะจากร่องรอยการเสียชีวิตและหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุ
ไม่เชื่อว่านายสมหวังจะหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็เสียชีวิต
ตามที่แพทย์โรงพยาบาลห้วยเม็กระบุ
เพราะว่านายสมหวังนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
อกจากนี้ยังไปพบร่องรอยการถูกทำร้ายมีทรัพย์สินศูนย์หาย
ระหว่างนำร่างนายสมหวังส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
คนในหมู่บ้านก็เกิดอาการคล้ายถูกวิญญาณนายสมหวังเข้าสิง
บอกว่าถูกคนร้ายลวงไปฆ่าชิงทรัพย์
รวมถึงบริเวณที่เสียชีวิตก็ไม่สามารถระบุได้ว่าตรงไหน
เพราะถูกเจ้าที่เจ้าทางสะกดวิญญาณเอาไว้

ต้องการให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้

ว่าสามีเข้าไปไปสิ่งร่างของคนในหมู่บ้านนะครับ

วันนี้ครอบครัวเขาต้องไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดใหม่ด้วยนะ ค่ะ

ค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยวิญญาณของนายสมหวัง
เหมือนกับว่าไปเข้าสิงร่างหลานสะพ้ายด้วยค่ะคุณภาคภูมิ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยยังไม่สามารถกลับบ้านได้นะ
เพราะว่าคนร้ายทำพิธีสะกดดวงวิญญาณเอาไว้
แล้วก็วิญญาณยังโกรธแค้นที่ถูกลวงไปฆ่าชิงทรัพย์
อยากจะให้นำคนร้ายมาลงโทษให้ถึงที่สุด

แล้วก็นายวัลลบภูครองนาคค่ะ
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้ขับรถไปทำธุระกับแฟน

ผ่านฟาร์มหมูของนายสมหวังผู้เสียชีวิตนะคะ
พอผ่านปุ๊บอยู่แฟนมีอาการผิดปกติคุณภาคภูมิ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยสงสารนายสมหวังที่เสียชีวิต
วิญญาณนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าอ้อย
ตัวนายวัลลบก็รีบพาแฟนไปหาพระให้ช่วย
พอไปถึงพระบอกว่าเห็นวิญญาณของนายสมหวัง

พระท่านก็ได้สอบถามวิญญาณนายสมหวังให้ด้วย
บอกว่าถูกคนร้ายลวงไปฆาตกรรมชิงทรัพย์

วิญญาณนายสมหวังบอกด้วยว่าอยากพบภรรยามาก

ผูกข้อมือให้กับแฟนสาวของนายวัลลบ
แล้วก็บอกว่าให้พาวิญญาณไปเจอภรรยานายสมหวัง
จากนั้นวิญญาณจะออกจากร่างไปเอง
นายวัลลบก็รีบพาไปเลยค่ะ
ขับรถพาแฟนสาวเนี่ยไปหาภรรยาของนายสมหวังถึงบ้านเลยนะ
พอได้ไปถึงเนี่ยก็บอกเลยว่าคิดถึง

แล้วก็เล่าถึงสาเหตุของการเสียชีวิต
อยากจะให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ

พ่อใหญ่มาอะไรทักทักแฟนผม
ว่าพ่อใหญ่มาทำอะไรทำไมต้องมามาสิ่งร่างเขา
แล้วแฟนผมก็บอกว่าอยากกลับบ้าน

ก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้น
แกบอกว่า ไม่ไม่ได้ตายเอง

พระที่ผมไปหาแกถามว่าไม่รับนี่คือใคร
ผมก็เลยบอกว่าเป็นเมียของเขาเอง

อาจารย์เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่

แล้วก็เอาเอาเอาที่จุ่มน้ำมนต์มาเคาะเคาะให้

แล้วอาจารย์เขาก็ผูกผูกข้อไม้ข้อมือให้

แล้วก็ไปกอดกันร้องไห้อยู่ในบ้านครับ
เนี่ยค่ะส่วนตัวคุณชนะการภูครองนาคผู้หญิงที่ถูกสิงร่าง
เธอก็บอกว่าพอรถผ่านฟาร์มเลี้ยงหมูก็รู้สึกเลย
รู้สึกผิดปกติในร่างกายแล้วก็เห็นเลยนะคะ
เห็นเป็นวิญญาณของนายสมหวังผู้เสียชีวิตเห็นเป็นวิญญาณปรากฏอยู่
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยค่ะรู้สึกตัวอีกที
คือไปถึงบ้านของภรรยานายสมหวังผู้เสียชีวิตแล้ว
ตัวคุณชนะการบอกว่าปกติเธอเองเป็นคนจิตอ่อน
บางครั้งเธอจะสัมผัสกับสิ่งเล่นลับเห็นดวงวิญญาณได้
ก็เลยเชื่อว่านายสมหวังที่มาสิงร่างเธอ
เพราะอยากจะให้เธอให้ข้อมูลจะได้จับคนร้ายมาดำเนินคดี
ทีมข่าวก็พยายามที่จะติดต่อไปยังพระสงฆ์
รูปที่ได้มีการพูดคุยกับทั้งตัวคุณชนะการแล้วก็แฟนนุ่ม
แล้วก็มีการพูดคุยกับวิญญาณในสมหวังด้วยเนี่ย

นี่เป็นหลานกับหลานสะพ้ายนะ
แต่ว่าพระนี่เอ่ยชื่อนางล้ำอะ
นางล้ำคือใครนี่ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน
แต่ว่าเอ่ยชื่อได้ถูกอย่างนี้อันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปคุยกับอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ
ที่บอกว่าถูกวิญญาณของนายสมหวังสิงร่างเหมือนกัน

เจอแต่แม่ของผู้ชายคนนั้น
เล่าให้ฟังว่าเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบหก เมษา
ลูกชายกลับมาถึงบ้านก็เห็นมีอาการแปลก
แล้วก็พูดว่าถูกฆาตกรรม

ที่เขาไม่เคยเจอกันนะฮะพร้อมกับถาม
หานางล้ำซึ่งนางล้ำก็คือคนที่อยู่บ้านข้าง

แต่เป็นวิญญาณของนายสมหวัง

ทำพิธีไล่วิญญาณออกจากร่างของลูกชาย
พอกลับมาที่บ้านก็พบว่า
วิญญาณนายสมหวังออกจากร่างลูกชายไปแล้ว
สมหวังนะครับนำรูปถ่ายนะฮะ
แล้วก็ไปยังจุดที่สารพ่อปู่ในหมู่บ้าน
ที่ไปทำพิธีสอบถาม
ว่าจุดไหนเป็นจุดเสียชีวิตกันแน่

ก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันอีกรอบหนึ่งนะครับ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อของผู้คนในหมู่บ้านนะครับ

ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะ

ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบสอบสวนกันใหม่หมด

ว่ามันมีมูลเหตุอะไรในการฆาตกรรมตรงนั้น

ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่กล้าเดินผ่านไป
ตรงป่าอ้อยไร่อ้อยตรงนั้นเลยนะ

ก็คือหลังจากที่ผู้เสียชีวิตได้มีการแบบ